หวานเจมส์จิแพทย์นับประพา

ราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ
แต่ต้องย้ำก่อนว่าไอ้คำว่ารวยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอยู่
คือคนเวลาฟังเรื่องดวงเนี่ยบอกโหรวยแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วรวยนะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคือคนดวงดีเนี่ยบางทีเหนื่อยขึ้นนะ
ช่วงที่ผมดวงดีเนี่ยผมทำงานวันละสิบห้าชั่วโมง
อันนั้นดี ก็เหนื่อยนะ คนจะถามว่า คือมันแบบมีมีโอกาสเข้ามามากขึ้นนะครับ ต้องทำหนักขึ้น
ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณเห็นว่ามีโอกาสเข้ามาแล้วเนี่ย
ตัวเราก็ต้องเอาตัวเองไปหาโอกาสนั้นนะครับ อ่านะครับนะในปีหน้าเนี่ย ค่ะแต่แพทมันท้องนะ
ก็จะเป็นปีที่ อาจจะมีรับทรัพย์ใช้คำนี้นะเรื่องการเงินดีขึ้น
ราศีกันที่เป็นหนี้สินอยู่ก็มีโอกาสปลดหนี้ในปีหน้าอ่า อ่านะครับ เชาเชา เชาเชา
ดวงเรื่องการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่เด่นที่สุดในในชีวิตเลยนะครับ
ส่วนในเรื่องอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเรื่องส่วนตัวนะ
สำหรับใครที่แบบอยากจะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวแต่งงานมีลูกมีบุตรเนี่ย
ก็เป็นวงรอบที่ดีแต่ว่าดวงเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวเนี่ยจะดีในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ
ราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่มีพลังของธาตุดินและดาวพุธเป็นดาวประจำราศีนะครับ
ก็แนะนำการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหนังสือ นะครับอืม
บริจาคหนังสือเรียน ลำดับ ตำราความรู้นะครับอะไรแบบนี้นะครับ พูด งี้
ก็มันจะเป็นสิ่งที่ตรงแล้วก็เหมาะกับดวงราศีกันมาก

จะไปเจอผู้จัดการเขา

นะฮะเราไปต่อกันเลยดีกว่า

ราศีตุลเนี่ยถ้าให้คะแนนเนี่ยเป็น

เป็นราศีที่เป็นดาวรุ่งของปีใหม่นี้
จะดีอยู่ยาวด้วย ดีกว่าสิงห์อีก ใช่ดีดีกว่าสิงห์อีกนะครับคือที่ต้องบอกว่าไอ้คนที่ดวง
คนที่ดวงดีมากเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะรวยกว่าคนที่ดวงไม่ดีนะ

คือดวงดีไม่ได้เป็นเรื่องของการเงินอย่างเดียวนะฮะ
แต่เปรียบเทียบว่าชีวิตในปีที่ผ่านมา
ปี ห้าเก้า กับปี หกสิบ เนี่ย หกสิบ เนี่ยจะราบรื่นขึ้นนะครับโอกาสแห่งความราบรื่นอันนี้ดีกว่า
การสำเร็จการเริ่มต้นชีวิตใหม่มันเป็นวงรอบใหม่ของชีวิตที่จะเกิดขึ้น
ใครที่เรียนหนังสืออยู่คุณอาจจะเรียนจบได้ทำงาน
ใครที่มีคู่แล้วอาจจะเตรียมวางแผนชีวิต
ใครที่ยังไม่มีก็จะได้สละโสด
จะมีรัก รถเมย์จะมีแฟนเหรอ อ่าก็ไม่รู้ก็ก็เป็นปีแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิต จะแต่งงานเหรอ ยังสิมันยังไม่มีแฟนเลย เพราะว่าตุลเนี่ยเขาบอกว่าโดนหนักมาหลายปี โดนหนักก็ในปี
ปีที่ผ่านมาก็วุ่นวาย มฤตยูเข้ามฤตยู รถเมย์ไงเออจริงด้วย
เข้า แล้วมันก็เริ่มดีขึ้นตั้งแต่เดือน ค่อยค่อยเริ่มแต่ว่าจริง ๆ คือมกราเนี่ยก็เป็น ใช่ดังนั้นเนี่ยใคร มกรานี่ดีเลย
ที่ทำงานอยู่หรือว่าพอโอกาส
ใช่ไหม ความราบรื่นเนี่ยก็จะมีเข้ามา มีรักใหม่ก็จะ
ถูก ก็จะได้เริ่มคือต่อให้ไม่มีมันจะได้เริ่มใหม่อยู่แล้ว ในในในเชิง เจอคนที่ดี
ดวงก็จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ เพราะฉะนั้นราศีตุลเป็นราศีที่คุณมีแรงตั้งแต่คุณทำงาน

ราะว่าโอกาสไม่ได้มาบ่อย คือการที่จะดวงดีแบบนี้มันไม่

ทองก็เป็นสิ่งที่จะตามมาในภายหลัง ตุลสิงห์มังกร มีมีข้อระวังบ้างไหมฮะ จริงๆคือมันคงเหนื่อยขึ้นเยอะนะฮะเพราะดาวพวกนี้มันเป็นดาวแห่งภาระความรับผิดชอบ
วงการบันเทิงเราเนี่ยถ้าเหนื่อย ใช่ต้องเหนื่อยไม่เหนื่อยไม่ได้

ขยับตัวก็ไม่ได้เดี๋ยวหิวนิ่งมาก

เหลืออีกสองราศีสุดท้าย พิจิกกับธนูช่วงหน้ากับข่าวใส่ไข่ฮะราศีอะไร